ก่อนหน้านี้น้องเมย์นะครับก็สามารถคว้าโคต้าไปโอลิมปิกได้แล้ว

น้องพีชพรทิพย์บุรณประเสริฐศุกร์ให้ได้โคต้าโอลิมปิกตามน้องเมย์ไป
คืนนี้ต้องลุ้นผลการแข่งขันในรอบชิงชนะเลิศของศึกชิงแชมป์ยุโรปครับ
โคต้าโอลิมปิกสำหรับแบตมินตันประเภทเดียวนะครับ
นักกีฬาอันดับที่หนึ่งถึงสิบหกของโลกจะได้สิทธิ์ทันที
แต่จะได้สูงสุดเพียงแค่ชาติละสองคนครับ

จะได้โคต้าชาติละหนึ่งคนสำหรับผู้ที่มีอันดับโลกที่ดีที่สุด
แต่หากชาตินั้นมีคนที่ติดอันดับหนึ่งถึงสิบหกแล้ว

โดยจะตัดโคต้าหลังจบการแข่งขันในสัปดาห์นี้นะครับ
กรณีของไทยครับที่ได้โคต้าแน่นอนแล้ว
นั่นก็คือน้องเมรัชนกอินทนนท์มือหนึ่งของโลก
ซึ่งล่าสุดตกรอบการแข่งขันชิงแชมป์เอเชีย
ทำให้เธอเตรียมที่จะหล่นจากมือหนึ่งไปเป็นมือสองนะครับ
ส่วนอีกคนนึงที่ได้ลุ้นก็คือพรทิพย์บุรณประเสริฐศุกร์ครับ
เป็นอีกคนที่มีลุ้นโคต้าไปโอลิมปิก
ตอนนี้นะครับน้องพีชอยู่อันดับที่สิบหกของโลกครับ
ซึ่งหลังจากจบสัปดาห์นี้เธอนั้นไม่มีทางทำอันดับได้ดีกว่าปัจจุบันได้
แต่ว่าขณะนี้ต้องลุ้นกับทางด้าน
คริสตี้กิลมัวมือยี่สิบเอ็ดของโลกจากสก๊อตแลนด์ครับ
ที่ยังมีโอกาสทำคะแนนแซงขึ้นมาอยู่อันดับที่ สิบหก ของโลก
โดยวันนี้ครับเคอร์สตี้กิมัวจะลงแข่งขันแบตมินตันชิงแชมป์ยุโรป
รอบชิงชนะเลิศพบกับแคโรลิน่ามารินมือสองของโลกชาวสเปนครับ
ซึ่งหากกิลมัวได้แชมป์ก็จะมีคะแนนสะสม สี่หมื่นแปดพันสิบ คะแนน

ซึ่งทำให้น้องพีชพรทิพย์พลาดตัวไปโอลิมปิกนะครับ
แต่ถ้าไม่ได้แชมป์กิลมัวนั้นจะมีอยู่ที่ สี่หมื่นหกพันเก้าร้อยหกสิบ คะแนน
และจะไม่สามารถแซงขึ้นไปอยู่อันดับที่สิบหกของโลกได้
ซึ่งจะทำให้น้องพีชพรทิพย์นั้นได้ไปโอลิมปิกตามน้องเมย์ไปครับ